ที่เรื่องของนักเรียนนักเลงคุณผู้ชมทีนี้เป็นศึกของระหว่างขาสั้นกับขายาวครับ
มัธยมขาสั้นวิ่งหนีเพราะว่าถูกกลุ่มขายาวช่างกลไล่ตีครับ
ทำยังไงดีวิ่งเข้าวัดเลยแล้วภาพเนี่ยกล้องวงจรปิดจับไว้ได้
นี่ฮะคนแรกไปก่อนเลยครับกางเกงกากีขาสั้นวิ่งหนีเข้าวัดไป
แล้วนี่ฮะตามมาด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วตามมาด้วยเนี่ยฮะแก๊งขายาวช่างกล
หลายคนอาวุธครบมือเลยนะไล่กันไปนะฮะคนแรกวิ่งไปก่อนนะ
เข้าไปในวัดครองเตยนอกเขาไล่กันมาแต่ตั้งแต่กรมศูนย์นะคุณ
แถวกรมศุลวิ่งไปถึงวัดครองเตยนอกอะฮะ ค่ะไกลอยู่นะ
เออเปิดศึกทำร้ายกันมาตั้งแต่นู่นนะฮะในซอยถนนใหญ่วิ่งเข้ามาในซอยวัดคลองเตย
จากนั้นนักเรียนช่างกลเนี่ยมากับหลายคนไล่ตามไปแต่ละคนอาวุธครบมือ
มีดทั้งไม้หมวกกันน็อกมาครบเลยนะฮะวิ่งตามเด็กคนนี้เข้าไป
หลบอยู่ที่วัดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ชาวบ้านเขาก็เห็นนะชาวบ้านก็ยืนไม่กล้าเข้าไปห้ามนะฮะ
อาวุธเข้ามาครบทีเดียวนะฮะทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้ที่
โรงพักท่ามเรือเจ้าของพื้นที่ก็ได้คำตอบบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดเนี่ยเนื่องจากว่านักเรียนกับเด็กเทคนิคเขายกพวกตีกัน
บริเวณป้ายรถประจำทางที่บริเวณหน้ากรมศุลนักเรียนที่ก่อเหตุมีมากกว่าสิบคน
ซึ่งไม่ได้ปรากฏในคลิปทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีทั้งมีดทั้งปืนไล่ฟันไล่ยิงกันเนี่ยฮะ
แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในวัดตำรวจกำลังตามจับกลุ่มตัวทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสองฝ่ายแยกกันไปก่อน
แล้วก็ไม่พบว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตตอนนี้ที่เราเห็นนี่คือหลักฐานสำคัญ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ถือว่าทำผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นได้
คืออายุยังน้อยอย่าเอาชีวิตอย่าเอาอนาคตมาทิ้งแบบนี้เลย

ตายตอนอายุน้อยไม่เท่นะคะ